ตอนนี้สินค้าผิดลิขสิทธิ์นี่มีเยอะนะ คะสำหรับครับ เยอะเลยฮะ
ละเมิดลิขสิทธิ์มีหน้าของนักเตะดารานักร้องต่างนะครับ
ไปอยู่ในผลิตภัณฑ์ต่างโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
แต่อยากรู้ว่าเจ้าของใบหน้าเหล่านั้นเวลาเห็นหน้าของตัวเองไปอยู่ในสินค้า
เอาของเหล่านั้นมาขอลายเซ็นต์ค่ะ

ขณะที่โรนันโดนะคะเขา ลงก่อนที่จะขึ้นรถไปโรงแรม

ลาลิกาสเปนเมื่อวันพุธที่ผ่านมาก็มีแฟนบอลคนนึงค่ะ

ที่มีรูปของคริสเตียโนโรนัลโดมาขอลายเซ็น และทันทีที่โรนัลโดเห็นก็ไม่สนใจค่ะ เดินขึ้นรถไปเลย ก็ถือว่าเป็นแฟนบอลคนนี้เขาก็
หน้าแตกเงิบไปนะคะ เพราะโรนัลโดไม่สนใจ

ก็รู้ด้ วยว่า สิ นค้าเหล่า นี้ เป็นสิ นค้าของป ลอม No atiende la llamada de su aficionado. No

แต่ไม่แน่ใจว่าที่โรนันโดเขาอารมณ์เสียแบบนี้

เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือเปล่า
แล้วก็ออกมา วิจารณ์ เพื่อนร่วมทีม หลายๆ คน ด้วย Averiguamos de dónde era este curioso
จนสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนบอลจำนวนหนึ่งค่ะ
รวมถึงในปีนี้นะคะ
ก็มีทีท่าว่าจะไม่สามารถคว้ารางวัลใดมาครองได้เลย

ก่อนจะเอาอะไรไปขอลายเซ็นจากคนดังที่ตัวเองชื่นชอบ
ก็ต้องเป็นสินค้าที่ถูกลิขสิทธิ์ด้วย
ไม่สนับสนุนของปลอมอย่าซื้อกันเลยนะคะ